ปลาเน่าตัวเดียวเหม็นทั้งห้องเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นระหว่างโชเฟอร์กับผู้โดยสารอีกแล้ว
ต้องบอกนะจริงโชเฟอร์แท็กซี่ที่ดีน่ารักก็มีอีกเยอะแต่บางทีเราเลือกไม่ได้ค่ะ
ผู้ชายคนนี้นะให้ทางโรงแรมแถวสุขุมวิทย์เรียกแท็กซี่ให้
ปรากฏว่าแท็กซี่คันนี้มาเขาก็ขึ้นไปแล้วนะ
แล้วแท็กซี่บอกว่าผมจะไปทางด่วน
ถ้าเกิดผู้โดยสารไม่ไปทางด่วนคือลงไปเลย
แล้วไปจอดทิ้งเอาไว้เนี่ยตรงหน้าศูนย์ศิริกิจ
ทีนี้ผู้โดยสารคนนี้ค่ะเรียกแท็กซี่คันใหม่มา
แล้วเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ระหว่างแท็กซี่คันที่จะขึ้นทางด่วนกับผู้โดยสารคนนี้

โอ้โหแต่ว่ามันมีต้นสายปลายเหตุมาก่อนหน้านี้นะ
ใช่ค่ะมันมีเรื่องมีราวไงซึ่งคลิปนี้เนี่ยนะคะ
ทางผู้เสียหายเองเขาก็ส่งไปทางเพจอยากดัง
ซึ่งเหตุการณ์นี้นะผู้โดยสารผู้ชายคนนี้

คุณบีเขาถ่ายคลิปอยู่บนรถแท็กซี่
เหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเลยคุณวันอาทิตย์เนี่ย
ช่วงบ่ายบ่ายนะคะซึ่งคุณบีเนี่ย
เขาจะออกจากโรงแรมแถวสุขุมวิทย์
ก็ให้ทางโรงแรมเรียกแท็กซี่ให้
กลับมาขึ้นเครื่องที่ดอนเมือง
เพื่อกลับบ้านที่นครศรีธรรมราช
ทีนี้ขึ้นรถมาแล้วเนี่ย
โชเฟอร์เนี่ยนะก็ถามว่าขึ้นทางด่วนไหม

ผมก็ไม่ได้รู้เส้นทางมากหรอกแต่ผมก็คิดว่า
วันอาทิตย์ไปทางเส้นวิพามันก็ไม่น่าจะติดอะไร

เออทีนี้โชเฟอร์ไม่ยอม
โฟเฟอร์แท็กซี่บอกว่าเดี๋ยวจะส่งรถไม่ทัน
ก็จะขึ้นทางด่วนแล้วก็มีการโต้เถียงกัน
ทีนี้ทางคุณบีมีการพูดไปด้วย

คือจะทิ้งเอาไว้ตรงหน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติศิริกิจนะคะ
แล้วคุณบีนะเล่าให้ฟังว่าโชเฟอร์คนนี้
ไม่รู้ว่าเขาหวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่า
เหมือนกับจะพยายามหารถคันอื่นให้ผม
แต่ผมก็ไม่ได้ไว้ใจก็เลยเรียกแท็กซี่คันใหม่มา

เถียงกันกับแท็กซี่คันเดิมและขี้เกียจเถียงแล้ว
คันใหม่ซะให้มันจบเรื่องไป
แต่โชเฟอร์แท็กซี่คันเดิมทำไม
ทำไมดูไม่ยอมให้ไปแล้วก็มี การปรีมาต่อว่าด้วยอะค่ะ อ้าวอ้าว

เขาจะไม่ทันเครื่องปิดประตูให้ผมเลย

โอ้โหเนี่ยแท็กซี่คันเดิมเนี่ยดูสิ
ลงมาแล้วเปิดประตูแท็กซี่คันใหม่ทิ้งไว้
แล้วไม่รู้โทรหาใครคุณเหมือนโทรไปฟ้องใครเนี่ย
แล้วก็พยายามจะดึงผู้โดยสารเนี่ย
กลับไปคันของเขาให้ได้บอกว่าเดี๋ยวผมไปส่งเอง
แต่เป็นความคือมันต้องเป็นตามใจผู้โดยสารไหม
ผู้โดยสารไม่อยากจะไปกับพี่คนนี้แล้ว

ทำไมยังมายื้อยุดฉุดไว้แบบนี้นะครับ
มันย้อนแย้งตรงที่เขาก็ไล่คุณบีลง
แล้วทำไมอยู่ดีถึงตอนนี้จะให้คุณบีขึ้นคันเขาอีก
คุณบีบอกว่าโคตระงงเลย
งงค่ะแล้วคุณบีเนี่ยนะไม่ยอมด้วย
คือนักข่าวของเราได้โทรหาคุณบี
แล้วคุณบีเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟัง
ทิ้งท้ายนะคุณบีบอกว่าผมไม่รับกระเช้า
ไม่รับไหว้ไม่รับคำขอโทษ
ผมรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ
เดี๋ยวฟังเหตุการณ์ที่คุณบีเขาเจอหน่อยค่ะ
ผมอยากฝากไปยังแท็กซี่ทุกคนนะครับที่มีพฤติกรรมที่ไม่
เหมาะสมเช่นแบบลุงคนนี้ ผมขอให้หยุดนะครับ แล้วมันส่งผล
ต่อผู้โดยสารเยอะมากคุณคือคนเดียวทำให้แท็กซี่ไม่

พี่เขาฉุนเฉียวใส่ผมโอ้เถียงกันอยู่ตั้งนานนะ
เราก็ถามว่าคุณบีสุดท้ายมันจบยังไง
คุณบีบอกนี่ผมก็ไปแท็กซี่คันใหม่นี่แหละ
ลุงแท็กซี่คันใหม่พาผมนู่นไปทางธรรมดา
ไปส่งผมถึงตรงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ใช่ไหม
ทีนี้ครับเราก็ไปคุยกับแท็กซี่
ไม่ได้แท็กซี่คันเดิมนะไม่ได้แท็กซี่หัวร้อนนะ
เราไปคุยกับคุณลุงแท็กซี่คันใหม่ชื่อคุณลุงโกศล
ใช่ค่ะคุณลุงโกศลเนี่ยเขาก็บอกว่าเอาจริงนะ
ลุงขับแท็กซี่มาสามสิบกว่าปีแล้ว
ลุงก็ไม่รู้หรอกวันนั้นเขาไม่มีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า
แต่ทีนี้พอผู้โดยสารจะมาขึ้นรถลุงเนี่ยลุงก็ต้องรับสิ
ซึ่งคือเขาบอกนะว่าแบบแท็กซี่คันนั้นมาโวยวายใส่ลุงด้วยนะ
ว่าอย่ารับนะอย่ารับผู้โดยสารคนนี้นะ
ลุงก็งงอาชีพแท็กซี่เหมือนกันลุงไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน
อยู่ไกลผู้โดยสาร พอผู้โดยสารเอาของขึ้นรถแล้วเขาถึงเดินมาหาผม เดินมาแล้วทีนี้
มาเปิดรถประตูรถผมแล้วผมก็เอากระจกลง

ผมก็พูดอย่างประมาณนี้อย่าไปอย่าไปอย่างนั้นอย่างนี้
นี่มันงี่เง่ามันเขาก็จะพูดอย่างนี้ คือเขาพยายามจะว่าผู้โดยสารใช่ไหม คือไม่บอกว่าผู้โดยสารไม่ดีหรือว่ายัง ประมาณนั้น
ไม่รู้กับเขาไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
แล้วทีนี้พอขึ้นรถเสร็จเขาถึงมาเล่าให้ฟังว่าไม่ขึ้นทางด่วน
นี่เอาจริงนะคือถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้โดยสาร
เป็นสิทธิ์ของเราไงในการตัดสินใจนะ ใช่ค่ะแล้วนี่ลุงโกศลเขาก็เล่าให้ฟังนะ
ว่าเอาจริงคุณบีน่ะเขาก็ขอบคุณลุงโกศลนี่แหละ
ที่ช่วยพาออกมาจากจุดที่เกิดเหตุ
มันทำให้แบบเหตุการณ์มันไม่บานปลายไปกว่านี้
ทำให้ผมรอดชีวิตออกมาจากแท็กซี่คันนั้นนะ
ใช่ค่ะแล้วลุงโกศลก็พาคุณบีไปตรวจ หาเชื้อโควิดนะ

แล้วก็พาวนกลับมามาที่ดอนเมืองขึ้นเครื่อง
ค่าโดยสารทั้งหมดเนี่ยสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท
คุณบีบอกว่าลุงลุงเอาไปเลยห้าร้อยไม่ต้องทอน
ลุงโกศลเขาก็บอกว่าคุณบีเนี่ยเขาก็โอ้โห

แล้วพอถึงจุดหมายปลายทางคุณบีเขาขอบคุณลุงเหมือนกัน
แต่จริงนะลุงโกศลก็บอกว่าอึดอัดใจเหมือนกัน

ไม่สบายใจที่เห็นเพื่อนร่วมอาชีพเป็นแบบนี้

แต่ว่าล่าสุดที่เราคุยกับคุณบีนะเราก็ถามคุณบี

คุณบีเขาไปแจ้งที่สพศรีชนแล้วนะคะวันนี้เลย
ไปแจ้งเรื่องนี้แล้วก็อยากให้ดำเนินคดี
แล้วก็มีการแจ้งไปที่กรมการขนส่งทางบกด้วย
ทีนี้ทางนั้นเขาก็รับเรื่องบอกว่าขอตรวจสอบ สิบห้า วัน

ในเมื่อผมมีหลักฐานมีคลิปชัดเจนแล้ว

ผมส่งคลิปไปให้เขาดูแล้วเขายังไม่ได้ตอบอะไรผมมาเลย
เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่าคนขับแท็กซี่ต้นเรื่องเนี่ย
จะเป็นยังไงบ้างจะโดนอะไรบ้างนะครับ